ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยเหมือนกันนะ
เพราะว่ากรณีนี้คนร้ายมาบุกห้องชิงทรัพย์เอาแหวนทองไปได้
จังหวะที่เจ้าของห้องเขามาเจอพอดีเนี่ยนะคะ
โอ้โหโดนทำร้ายจนสลบเลยคุณผู้ชม
เนี่ยตั้งแต่ข้างหน้าเลยกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์เอาไว้
ได้เห็นไหมคะลูกศรสีแดงผู้ก่อเหตุผู้ชายคนนี้
ใช่ฮะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เราเคยนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบนะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้บุกเข้าไปในคอนโดในห้องเลยนะฮะ
แล้วตอนที่เข้าไปเนี่ยทางเจ้าของห้องเนี่ยเขาเปิดประตูเข้ามาเห็น
โดนทำร้ายจนสลบเลยหลังจากนั้นคนร้ายเอาแหวนทองไปได้
นี่เกิดขึ้นที่นนทบุรีแล้วทีนี้คุณผู้ชมคะเราก็ต้องตามเรื่องนี้ค่ะ
เพราะว่าเมื่อตอนตีสองที่ผ่านมาเนี่ยนะตำรวจเนี่ยเขาจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ได้
เป็นชายวัยสี่สิบปีชื่อว่านายชัยสัญชาติลาวแล้วจับได้เนี่ย
คือมีหมายสารจังหวัดนนทบุรีแล้วเดี๋ยวดูสิคะของกลางที่ตำรวจชี้ชี้อยู่เนี่ย
ไขควงไอ้ครีมเนี่ยน่าจะเป็นอาวุธนะในการงัดแงะห้องต่างนะครับ
เพราะว่าจริงไม่ได้เกาะเหตุแค่ครั้งเดียวมีประวัติโชคโชนเหมือนกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าหลังจากที่ก่อเหตุแล้วเอาจริงคนที่เขาอยู่ห้องอื่น
เขาบอกว่าฉันก็เจองัดห้องแบบนี้เหมือนกัน
แล้วผู้ชายคนนี้ถูกจับกุมตัวได้ที่ซอยพหลโยธิน สามสิบเจ็ด ในเขตกรุงเทพเนี่ยนะคะ
ตัวนายชัยเนี่ยเขาให้การแบบนี้เขาบอกว่าไปงัดห้องผู้เสียหาย
แล้วผู้เสียหายเจ้าของห้องกลับเข้ามาพอดี
เขาก็เลยดึงเข้าไปในห้องแล้วก็ตบแล้วก็ต่อย
เอาฟังเสียงหน่อยค่ะ ไปงัดห้องเขาแล้วก็ออกมาเจอเขาพอดีก็จะคุยกับเขาแล้วครับก็ผมดึงเข้าไปห้องแล้วก็ตบเขาทีหนึ่งแล้วก็ต่อยเขาทีหนึ่งหัวเข้าไป
อย่างที่ผู้เสียหายเคยเล่าให้ฟังแหละครับ

แล้วก็ทั้งตบทั้งต่อย

ต้องมีคนคอยดูแลนี่ผู้เสียหาย
ในช่วงที่เกิดเหตุก็คือ สิบ มกราคม

ต้องพักฟื้นอยู่โรงพยาบาลแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้าน
บอกว่าโอ้โหแบบปวดหัวไปหมดหลายวันนะคุณนะ

แต่ว่าตัวผู้ต้องหาอ้างว่าผู้เสียหายล้มเอง

เออก็เนี่ยเขาทำไปแค่อย่างละครั้งเองอะนะคะ
แต่ตัวผู้เสียหายนี่บอกว่าโอ้โหต้องนั่งอยู่เฉย
แล้วก็ให้แฟนสาวช่วยประถมพยาบาล

แล้วหลังจากก่อเหตุเสร็จนายชัยคนนี้
เขาหนีขึ้นแท็กซี่แล้วก็ไปลงที่พระรามห้า
ตำรวจก็ถามแล้วตังค์ที่ขโมยมาล่ะ

เขาบอกว่าเอาไปเที่ยวเอาไปกินเหล้าตามร้านอาหารหมดแล้ว

ทีนี้ตัวในชัยผู้ก่อเหตุเขาบอกอยากจะขอโทษผู้เสียหายด้วยนะ

ผมไม่มีตังค์ตกงานด้วย
สมัครงานแล้วเขาก็ไม่รับไม่รู้จะเอาตังค์จากไหน

เปิดประวัติก่อเหตุของนายชัย
ดูสิที่วัดเนี่ยก็ไปก่อเหตุนะ
รอบนั้นได้ตังค์ไปแสนกว่าบาท
สร้อยทองขายได้แปดหมื่นแล้ว
แล้วรอบที่สองก็ไปงัดห้องเช่า
ที่ซอยงามวงวานสิบสองได้ตังค์ไปหกร้อย
แล้วก็รอบที่สามเนี่ยที่ทำร้ายเจ้าของห้องเนี่ยนะคะ
แต่นี่นะฮะเป็นสิ่งที่เขากล่าวอ้างนะ
ว่าเท่าที่ผมจำได้ผมก่อเหตุมาสามครั้ง
แต่ทีนี้ตำรวจต้องรวบรวมหลักฐานทั้งหมด
ว่ามันไปโยงกับคดีอื่นในพื้นที่นนทบุรีด้วยหรือเปล่า
เพราะหลังจากเกิดเหตุเมื่อวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมา
ปรากฏว่าพอเป็นข่าวเป็นคราวใหญ่โตขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่ามีเหยื่อรายอื่นนะคุณนะ

เพราะเขาจำลักษณะท่าทางของผู้ชายคนนี้

มีคนหนึ่งเป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้า ปีทำงานอยู่กระทรวงสาธารณสุขนะฮะ

ว่ามีคนร้ายงัดห้องและทำร้ายสาวธอมจนสลบเนี่ย
บอกโอ้โหมันคล้ายกับเหตุการณ์ที่เธอเจอเลยนะฮะ
ตอนนั้นนะฮะเธอก็โดนงัดห้องแบบนี้เหมือนกัน
ทรัพย์สินเป็นทองคำเป็นสร้อยเป็นแหวน
รวมแล้ว สี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์เป็นเงินสดอีก หนึ่งหมื่น บาท
คิดเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ
แล้วก็มีคนร้ายเข้าไปก่อเหตุเมื่อวันที่สี่ธันวาคมอีกครั้งหนึ่ง
ก็แจ้งความไว้ที่สพเมืองนนทบุรีเหมือนกัน
นอกจากนี้นะฮะก็ยังมีเหยื่อรายที่สองที่สามที่สี่นะฮะ

ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อผู้หญิงคนอื่นบอกว่าโอ้โหน่าจะใช่คนเดียวกัน
ในการมาก่อเหตุในหอพักในพื้นที่นนทบุรีนี่แหละฮะ
สิ่งต่างเหล่านี้ตำรวจต้องเชื่อมโยงนะ
ว่าตกลงแล้วคำกล่าวอ้างคำสาภาพของเขา
ที่เขาจำได้บอกว่าก่อเหตุไว้แค่สามครั้งจะจริงหรือเปล่า

เมื่อตอนสิบโมงที่ผ่านมานะคุณผู้ชมค่ะ
ทางตำรวจเนี่ยเขาก็เอาตัวในชัยคนนี้ไปทำแผน
ซึ่งการทำแผนเนี่ยก็ไล่เริ่มตั้งแต่แรกเลย
นายชัยน่ะเข้ามาที่คอนโดแล้วก็ไปเดินดูว่าเอ๊ะจะไปตรงไหนนะ
เข้าไปข้างในได้จนมาเจอประตูที่มันเป็นช่องทางเดิน

เขาก็เอาไขควงที่เตรียมมาเนี่ยงัดงัดห่วงเหล็กที่มันคล้องกุญแจอยู่อะค่ะ
งัดจนหลุดเลยเข้าไปในห้องได้ปั๊บก็ลื้อค้นเอาทรัพย์สิน
เจ้าของเขากลับมาไงมาทุบมาต่อยจนเจ้าของสลบ
แล้วพอหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะเขาก็หนีออกไปตรงปากซอย
เดินเท้าไปถึงซอยเรวดีเจ็ดแล้วก็เรียกแท็กซี่ขึ้นแท็กซี่ไป
เมื่อเช้านะคุณผู้ชม ตัวในชัยเขาขอโทษ
ขอโทษแฟนของผู้เสียหายผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ซึ่งทางแฟนเนี่ยก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องให้อภัยไหม
เพราะว่าตัวเธอเนี่ยไม่ใช่คนที่ถูกทำตอบแทนกันไม่ได้
แต่ตัวเธอเฝ้าปฐมพยาบาลแฟนให้ตลอดเลย
เพราะที่ผ่านมาแฟนก็เจ็บหนักเหมือนกัน
นักข่าวก็เลยถามไงว่าจะพูดอะไรพูดอะไรถึงไหม

ตอนแต่ก่อนที่ต้องดูแลการปฐมพยาบาลกันโอ้โหก็หนักหน่วงเหมือนกันนะ
ก็คิดดูสิคือแฟนที่ถูกทำร้ายนอนอยู่แบบนี้

ใช่มันเจ็บมันระบมมันปวดไปหมดเลยนะคะ
ทีนี้นักข่าวก็เลยถามไงถามคุณเมย์ที่เป็นแฟนเนี่ยว่าจะพูดอะไรไหม
ซึ่งคุณเมย์ก็บอกว่าไม่อยากพูดอะไรถึงในชัยแล้ว
แต่อยากจะกระทืบมากกว่าไม่โอเคเลยอะ
ที่ทำแบบนี้นี่กะจะเอาให้ตายเลยใช่ไหม
หรือคิดว่าตายแล้วถึงรีบหลบหนีไปแบบนี้ค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งข้อหาแหละนะคะ
ทรัพย์ในเคหาสถานโดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้น
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็เป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรด้วย
ก็ต้องนำตัวนายชัยรวมถึงของกลางต่างเนี่ย
ส่งแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนี่ดูวิธีการสิ
ตอนที่ไปทำแผนงัดห้องเข้าไปแบบนี้ค่ะ
ต้องย้อนประวัติดูว่าโชคโชนขนาดไหนนะฮะ
แล้วเขาสารภาพบอกว่าเงินที่ได้เอาไปเที่ยวกิน
ตามร้านอาหารตามร้านเหล้าต่างไปเลี้ยงสาวด้วย
เออเป็นโสดอยู่ เพราะว่าเขาเป็นคนโสดนะฮะ